ลายดอกพุตานเป็นแม่ลายดอกไม้ที่เลียนแบบดอกพุตาน ซึ่งดอกมีลักษณะกลีบซ้อนสองชั้น
ชั้นในม้วนโค้งเข้า ชั้นนอกโค้งออก ทั้งแบบดอกตูมและดอกบาน ที่ก้านช่อดอกประกอบด้วยลายใบเทศ
โดยมีการกล่าวในตำราลายไทยว่าดอกพุตาลเป็นไม้ที่มาจากเมืองจีนในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ที่มีการค้าขายกับจีน
จึงนำลายดอกพุตาลเข้ามาผสมผสานในงานช่างไทยหลากหลายลักษณะ ด้วยความเชื่อที่ว่า ดอกพุตาลเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและยศศักดิ์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน